ของฝนตกไม่ลืมหูลืมตาในทำเอาพัทยาน้ำท่วมฉับพลันฮะ
ท่วมหนักขนาดไหนถึงขั้นพัดรถป้ายแดงลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปกับสายน้ำ
เฮ้ยรถใครอะ อ้าวมีคนอยู่ข้างในด้วย
ตายแล้ว ป้ายแดงด้วย เออป้ายแดงด้วย โอ้ยชนชน
ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ยตายตายชนเสาไฟฟ้าแน่นอน เฮ้ยน่าสงสารว่ารถป้ายแดงแล้วรถเขารถนี่ด้วยอะ เฮ้ย

ไงเมืองพัทยาแม่งแก้ปัญหาน้ำท่วมได้
โห ดูประชาชนดิ
รู้ได้ไงมีคนอยู่ในรถเขาเหยียบไฟเบรก
แตะเบรกฮะเห็นไหมเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยมันจะมีไฟเบรกอยู่
คนอยู่ในรถไม่ใช่รถเปล่าลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเนี่ย
เดี๋ยวมองตรงนี้นะฮะลอยไปเนี่ย
ลอยไปอีกนิดนึงเดี๋ยวจะชนเสาไฟฟ้าแล้ว
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้เคราะห์ดี
เคาะดีก่อนนะคือไม่ชนเสาไฟฟ้าด้านหน้า
แล้วลอยต่อไปชนเสาอีกเสาหนึ่ง
เหตุการณ์นี้พัทยาจังหวัดชนบุรีฮะ
และคนถ่ายคลิปคือพี่กิติศักดิ์เอามือถือถ่ายไว้
แล้วพี่ไม่ลงไปช่วยล่ะช่วยอะไรนี่มันรถนะ
แล้วบ้านพี่เขาก็น้ำท่วมถึงเอว
แล้วประตูบ้านพี่เขาเป็นประตูม้วนแบบไฟฟ้า
ไฟช็อตหมดแล้วทั้งหมู่บ้านฮะ

ได้แต่ถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายคลิป
อยู่ด้านบนชั้นชั้นอะไรชั้นสองได้ไหม
ชั้นสองชั้นสามเนี่ยชั้นสองเป็นอย่างน้อยนะฮะ
เพราะดีมากกับเหตุการณ์นี้ตามรายงานบอกว่า

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรโซนนั้น
ให้การช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์หนึ่งอยู่ซอยบงกฎพัทยาใต้

ใช้คำว่าอะไรนะแม่งเม่งอะไรไม่รู้ละ

นี่รถของปุ้ยลอยแบบนี้ในพัทยา

ใช่มิดทั้งคันเลย

และพัทยาชนบุรีเจอแบบนี้

เอาล่ะนี่มุมหนึ่งแต่มีบางมุมเนี่ย
ฝรั่งมังค่านักท่องเที่ยวต่างชาติต่างประเทศ
เขามาเจอเหตุการณ์นี้เขาก็ชิล

พอมาเจอแบบนี้ก็สบายๆนะฮะหรือบาง
คนเอาคนไทยคนไทยเนี่ย

เล่นใหญ่ขนาดไหนเรือแคนู

เฮ้ยมองเหมือนโอ้โหมันไม่ได้สูงมากอะ
แต่ความแรงของน้ำเนี่ยพอสมควรเหมือนกัน

น้ำเริ่มลดลงแล้วแล้วทำไง
น้ำลดต่อผุดต่อผุดไม่ผุดไม่รู้แหละ

มีปลามาด้วยอะ นี่ริมถนนสุขุมวิทย์นะคะ

ปลาช่อนก็มาเจอแบบนี้นะครับ
จับแบบมือเปล่าเลยพอมันมาแล้วน้ำมันหายไป

ก็พังเสียหายรถบางคันฝ่าไปได้

ด้านหน้าด้านหลังหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ

เขาบอกเขาเก็บป้ายทะเบียนรถไว้ได้ค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นหากใครที่อยู่พัทยา

ถามพี่เขานะเพจเรารักพัทยา

ฝนตกทีไรพัทยาท่วมทุกที